วันนี้ข่าวร้อนๆเยอะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของคดี ใช่ค่ะ
ฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะฮะนางสาววันนีจีระเจริญยิ่ง
เศรษฐีนีนักปฏิบัติธรรมที่ถูกฆ่ายัดตู้เย็นอยู่ในบ้านพัก ค่ะ
ที่อำเภอจอมทองนะครับปรากฏว่าในเอ็มผู้ต้องหาคนสำคัญ
ที่ถูกออกหมายจับเนี่ยวันนี้ถูกจับตัวได้แล้วนะฮะ
อ่าก่อนหน้านี้ก็เคยอ่าโทรไปหาเมียอืมอ่าบอกว่าอ่า
เพื่อนชื่อต้นเป็นคนฆ่าไปนราธิวาสแล้ว อ่าผมก็แค่อ่า ค่ะ
เอาศพใส่ อำพรางศพอ่าส่วนคนบงการคือสาวธอมอีกคนนึง ค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสอบเอาให้ชัดก่อนใช่ค่ะ
ก็เป็นการออกหมายจับในข้อหาชิงทรัพย์จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
รวมถึงข้อหารับของโจรนะคะ ส่วนเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะมีเส้นทางในการติดตามจับกลุ่มตัวในเอ็มให้ดูเลยนะ ใช่ค่ะ
เขาใช้วิธีแบบไหนในการหลบหนีตำรวจแล้วตำรวจแกะรอยตามจนเจอได้ยังไง
โอ้โหแล้วหายไปนู่นไปนี่คือแบบไปหลายที่เหลือเกิน ใช่ค่ะ
เหตุการณ์เนี้ยคดีเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
แล้วก็โน่นค่ะไปโผล่ที่นครปฐมไปซื้อรถจักรยานยนต์คันใหม่
จากนครปฐมไปกาญจนบุรีสุพรรณบุรีชัยนาฏนครสวรรค์
ตำรวจไปจับตัวได้ที่นครสวรรค์นะคะ
เดินสายหน้าดูนะครับตำรวจเนี่ยได้เบาะแสติดตามจับกลุ่มตัวในเอ็ม
ผู้ต้องหาฆ่าเศรษฐีนีที่อำเภอจอมทองเชียงใหม่เนี่ยช่วงบ่ายวันนี้นะฮะ
แล้วก็ไปจนมุมตำรวจถูกจับได้ ด้วยการได้เบาะแสจากการไปซื้อรถจักรยานยนต์

แล้วก็ไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่พร้อมกับซิมการ์ดใหม่
คือคงกะว่าได้เครื่องใหม่กับซิมการ์ดใหม่ตำรวจก็คงตามไม่เจอแล้วอืม
ไม่ได้ใช้เครื่องเก่าแล้วนะครับ แต่เอาโทรศัพท์เครื่องใหม่ซิมการ์ดใหม่เนี่ย
โทรไปหาอดีตภรรยา แล้วบอกกับอดีตภรรยาว่า
เดี๋ยวจะไปจังหวัดตากนะหาทางจะหลบหนีออกนอกประเทศ

แต่ทีนี้ไปไม่ถูกฮะท่านผู้ชมครับคุณเขมสอนครับ
ระบุว่าเราอยู่ตรงไหนด้วยไงคะ ก็เปิดจากแอปพลิเคชันในโทรศัพท์นั่นแหละ
ใช่มันก็บอกเส้นทางเอาไว้โดยตลอดเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูล
ก็แกะรอยจากโทรศัพท์มือถือไล่ไปตามเส้นทาง
จนวันนี้ไปคุมตัวได้ นี่โอ้โห อืมค่ะ นี่ค่ะ
คือคนร้ายส่วนใหญ่จะคิดว่าโอ้เราเก่งแล้วเนียนแล้ว
ไม่มีร่องรอยตำรวจจับไม่ได้แน่สุดท้ายมันมีหลักฐานตามเส้นทางต่างที่คุณหนีอะ
ตำรวจเขาตามจับได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาคห้าร่วมกับตำรวจกองกำกับการ ครับ
สี่กองปราบรามค่ะจับในเอ็มได้แล้วนะคะนี่เป็นภาพขณะจับกลุ่มค่ะ
นายวิทูลศรีตบุตรหรือนายเอ็มอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
ไปจับได้ที่ริมถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดสองตำบลหนองกระโดนอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ
พอจับได้แล้วเนี่ยก็ต้องมีการตรวจค้นนะคะที่ตัวที่รถจักรยานยนต์ครับ
ของกลางเนี่ยมีเงินสดหนึ่งล้านสองแสนบาท
นี่จักรยานยนต์เนี่ยเหรอใช่ค่ะมีสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาท
แล้วก็มีของใช้ส่วนตัวรถจักรยานยนต์คันนี้เป็นจักรยานยนต์
เจ้าหน้าที่บอกว่าพอตรวจค้นตามตัวตรวจค้นที่รถจักรยานยนต์
มีเงินสดมีของกลางแบบนี้นะในเอ็มหน้าถอดสีเลย

ดูดูเงินนี่เห็นไหม ใช่เป็นเงินสดตำรวจบอกว่าคาดว่าเป็นเงินสดที่ในเอ็ม
แล้วได้เงินสดก้อนนี้มารถจักรยานยนต์คันนี้ก็ซื้อเงินสดนะคะ
ทุกอย่างจ่ายเงินสดหมดเลยค่ะครับจากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจบอกว่า
ในเอ็มหลบหนีด้วยวิธีการปลอมตัวค่ะ
เขาปลอมตัวตลอดเวลาคุณผู้ชมใส่วิกผมบ้างแหละติดหนวดเคราบ้างแหละ
เขาตั้งใจว่าคนคงจำเขาไม่ได้แน่เพราะว่าแน่นอนรูปของในเอ็ม
ถูกนำเสนอผ่านสื่อต่างเพราะว่ามีการออกไหมจับไงคะ
ใช่ครับรูปมันก็เผยแพร่ได้อยู่แล้วใครเจอก็บอกตำรวจได้เลย
แล้วก็เปลี่ยนยานพาหนะที่ใช้ในการหลบหนีก่อนหน้านี้ใช้รถยนต์
พอถูกกดดันมากขึ้นเปลี่ยนเป็นรถจักรยานยนต์
ซื้อรถจักรยานยนต์จากร้านฮอนด้าสนามจันทร์ที่จังหวัดนครปฐมเมื่อสองวันก่อน
ตามไปถึงร้านขายรถจักรยานยนต์เลยนะคะไปคุยกับคนขายให้ด้วยนะคะเดี๋ยวรอครู่เดียว
ซื้อสามแสนเลยเหรอ มีตังค์ไง ซื้อสดเลยค่ะ
ใช่แต่ที่ร้านทำไมรู้มั้ยเวลาคนมาซื้อของที่ร้านไง
ซื้อรถใหม่ใหม่อะขอถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปแบบคนมาซื้อรถอะ

ก็โดนถ่ายรูปไปไงก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญนะ

ขึ้นรถแท็กซี่ด้วยนะคะอันนี้ภาพที่ไปซื้อรถจักรยานยนต์นะคะ
คันนี้อ่านี่ไปแท็กซี่แล้ว แล้วก็ไปแท็กซี่มีกล้องวงจรปิดเห็น
แล้วในเอ็มเนี่ยไปกางเต็นต์นอนตามที่ต่างเพราะว่าข่าวนี้ดังค่ะ
เอ็มกลัวคนเห็นกลัวคนจำได้ไปกางเต็นต์นอนในป่าอ้อย
เปิดโรงแรมไม่ได้ ใช่ไปหลบซ่อนตัวไม่กล้าแม้กระทั่งออกไปซื้อข้าวซื้อน้ำ
กลัวคนจำได้แต่สุดท้ายหนีไม่พ้นถูกจับได้ในที่สุดนะคะ
และอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปเลยค่ะว่าตำรวจเขาติดตาม
จากโทรศัพท์มือถือและการใช้โซเชียลมีเดียของในเอ็ม
คือตำรวจเขาบอกเลยนะคะถึงแม้ว่าคุณจะปิดโทรศัพท์มือถือไปแล้วนะคะสัญญาณยังอยู่ค่ะ ตำรวจตรวจ ครับ
ตำรวจบอกว่าถามว่ายากไหมยากแหละเพราะว่าในเอ็มผู้ต้องหาเปลี่ยนวิธีการหลบหนีอยู่ตลอดเวลา
แต่ไม่ยากเกินความสามารถของตำรวจค่ะ
แม่ นี่นะแต่ว่าผู้ต้องหาทุกคดีแล้วครับก็ต้องทิ้งหลักฐานร่องรอยอยู่ดี

ขนาดโทรไปหาเมียตัวเองก็พยายามจะบอกสร้างเรื่องตรงนู้นตรงนี้ขึ้นมา
ในต้นมือฆ่าที่เป็นเพื่อนวงเล่าด้วยกันเนี่ยตำรวจบอกว่าไม่รู้จะมีตัวตนจริงหรือเปล่า ส่วนสาวหล่อที่ชื่ออุ้มที่ถูกพาดพิงถึงว่าเป็นคนบงการเนี่ย อันนี้เขาก็มีตัวตน ใช่ค่ะ
จริงแต่ยังไม่มีอะไรที่จะไปเชื่อมโยงว่าเขา
มีส่วนเกี่ยวข้องอะค่ะคือตำรวจบอกเลยนะคะว่าจากการเค้นสอบปากคำในเอ็มผู้ต้องหาเนี่ยในเอ็มผู้ต้องหาให้การไม่เหมือนกับคลิปเสียง ที่ในเอ็มคุยกับแฟนเก่าแฟน คนแรกที่แต่งงานจนมีลูกกันอะ ที่ในเอ็มคุยแล้วมีคลิปเสียงบอกว่าเออตัวเองไม่ได้ฆ่าแค่เอาศพยัดตู้เย็นคนอื่น ฆ่าสาวทอมบงครับ อืม ครับอืมครับ อืม การตำรวจบอกว่าให้การคนละเรื่

ขณะนี้นะครับที่จับกลุ่มได้บอกว่าได้ลงมือก่อเหตุฆ่านางสาววันนี้แต่จะมีคนอื่นร่วมด้วยหรือไม่ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดเนื่องจากผู้ต้องหานี่ฮะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๕บอกว่าในเอ็มผู้ต้องหามีลักษณะก็คือพูดไปเรื่อยคือพูดไปเรื่อยไม่รู้ว่าอันไหนจริงไม่จริงอันไหนสร้างเรื่องอันไหนเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะครับต้องสอบ
วนต่อนะครับแต่ที่แน่ชัดก็คือสิ่งที่พูดมาในวันนี้ต่างจากกับที่พูดกับภรรยาตามที่มีคลิปเสียงหลุดมาก่อนหน้านี้ แต่ผู้ต้องหายังไม่ได้ระบุถึงพฤติการในการลงมือว่าใช้อาวุธแบบไหนฆ่าเขายังไง แล้วทำแบบไหนบ้างในการอำพรางศพค่ะ ยัดใส่ตู้เย็นแล้วก็โบกปูนเอาไว้นะครับเอาฟังเสียงท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับ
เขาก็รับสารภาพครับ ครับในเบื้องต้นก็เขาเป็นคนกระทำการเอง เพียงคนเดียวหรือว่ามีผู้ร่วมมือด้วย เอ่อ
ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าเขาก็พยายามพูดไปหลายเรื่องนะครับ
แต่ว่าเรื่องที่เขาพูดนั้นเราก็จะเก็บหลักฐานพยานหลักฐานพยานหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้อง
หากพาดพิงถึงใครและมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงถึงใครเราก็จะดำเนินคดีถึงที่สุด
คำรับสารภาพของเขาเนี่ยมันสอดคล้องกับในคลิปที่เขาพูดกับเมียไหมครับท่าน อืมไม่ไม่ไม่ตรงเท่าไหร่ ตัวของทอมอุ้มเนี่ยเขาได้ร่วมด้วยไหมฮะ เขา

เนื่องจากนายเอ็มรู้จักคุ้นเคยกับผู้ตายเพราะว่าผู้ตายจะไหว้วานให้ขับรถไปส่งอยู่บ่อยครั้ง
ผู้ต้องหาก็จะรู้ความเป็นมาเป็นไปความเคลื่อนไหวเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง
แล้วก็รู้ว่าผู้ตายอยู่คนเดียวนะครับที่อาคารที่ซื้ออยู่เอาไว้ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีทรัพย์สินเยอะก็เลยลงมือก่อเหตุ
แต่จะวางแผนเตรียมการไว้ก่อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าหรือมีใครร่วมขบวนการบ้าง
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลก่อนนะครับตอนนี้ถือว่าจับตัวได้แล้ว ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะว่าเส้นทางการหลบหนีของในเอ็มผู้ต้องหาเนี่ยนะคะโอ้โห
ไปหลายพื้นที่เลยเขาหลบหนีไปเส้นทางไหนยังไงบ้าง
อย่างที่บอกนะคะว่าจุดเริ่มต้นก็คือคดีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ในเอ็มเนี่ยค่ะเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนางสาวน้ำเพื่อนสาวคนสนิท
เดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ บินมากรุงเทพ มาถึงสนามบินดอนเมือง อืม
ในเอ็มเช่ารถยนต์จากสนามบินดอนเมือง ซึ่งมีนางสาวน้ำ และเพื่อนของนางสาวน้ำอีกสองคนรวมสี่คน
เขาขับรถไปจังหวัดระยองกัน เพื่อลงเรือไปเที่ยวเกาะเสม็ด หลังก่อเหตุยังไปเที่ยวกันนะคะ ครับ อืม
เที่ยวเสม็ดเสร็จแล้ว ในเอ็มกับนางสาวน้ำและเพื่อนของนางสาวน้ำก็เดินทางกลับ
ก็ขับรถยนต์มาที่สนามบินดอนเมืองคืนรถเพราะว่าเป็นรถเช่านะคะ
จากนั้นเนี่ยในเอ็มก็แยกกับนางสาวน้ำซึ่งในเอ็มยังคงอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
พอในเอ็มรู้ว่าตำรวจกำลังติดตามจับกลุ่มตัวก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการหลบหนี
ก็เลยเดินทางจากกรุงเทพ ไปนครปฐมค่ะ
ตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองนครปฐมไปซื้อรถจักรยานยนต์คันใหม่เลยนะคะ

จากนครปฐม ในเอ็มขี่รถจักรยานยนต์หนีไป ไปกาญจนบุรี
จากกาญจนบุรีในเอ็มขี่รถจักรยานยนต์หนีต่อ ไปสุพรรณบุรี
แล้วก็ใช้วิธีการกางเต็นต์นอนในป่าอ้อยเพราะว่ากลัวถูกจับ
ไม่กล้าเช่าโรงแรมไม่กล้าไปซื้อข่าวซื้อน้ำกิน
จากจังหวัดสุพรรณบุรีในเอ็มขี่รถจักรยานยนต์
เข้ามาในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์จนถูกตำรวจจับอะค่ะ
ไปจับได้ที่ริมถนนมีทรัพย์สินของกลางด้วยนะคะ
คือในเอ็มบอกว่าถ้ายังไม่ถูกจับที่นครสวรรค์เนี่ยนะ
ตัวเองตั้งใจจะหนีไปจังหวัดตากอันนี้คือในเอ็มรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
ตั้งใจจะไปจังหวัดตากเพื่อข้ามฝั่งไปพม่า
เพราะเขามีเงินสดติดตัวตั้งหนึ่งล้านสองแสนบาทแล้วก็มีทองคำน้ำหนักห้าบาท
เขาบอกว่าเขาไปแล้วเขาก็มีเงินก้อนหนึ่งเขาพร้อมจะไปอยู่ที่พม่า
ชายแดนนู่นเลยก็ตรงกับที่โทรไปบอกเมีย

แต่ว่าเส้นทางสุดท้ายที่เดินทางอยู่เนี่ยก็คือการเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์

เงินที่เอาไปซื้อก็คือเงินของผู้ตายนั่นแหละ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่ร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์นะครับ
คุณผู้ชมครับอยู่ที่นครปฐมนะฮะร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์

เพราะว่าตอนนั้นที่มาซื้อเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้ต้องหาใช่
ก็มีคนมาขอซื้อจักรยานยนต์จ่ายเงินสดด้วยนะครับ
พนักงานที่ร้านบอกว่าในเอ็มมาเมื่อวันอังคารนะครับท่านผู้ชมครับ
ประมาณเก้าโมงเช้า มาด้วยการนั่งจักรยานยนต์รับจ้างมานะ
นั่งจักรยานยนต์รับจ้างมาแล้วก็มาถามหา
ก็ทำสัญญาซื้อขายกันทำสัญญาซื้อขายเสร็จ
พนักงานบอกว่านายเอ็มออกจากร้านไปพักหนึ่ง
แล้วกลับมากำเงินสดมาเลยฮะจำนวนหลักแสนนะครับ
เอามาจ่ายให้กับทางร้านที่ร้านนี้ก็ถ่ายรูปเลย
ลูกค้ารายใหญ่ใช่มีลูกค้ามาซื้อซื้อเงินสด
ก็บอกโอ๊ย ไม่คือตอนเช้าเช้าตอนแรกยังไม่มีใครมาซื้อรถ ใช่
ยังไม่แบบยังขายไม่ได้สักคันอะ เก้าโมงอะ
ในเอ็มมาโอ้โหซื้อเงินสดเขาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อย
ลูกค้ามาถ่ายรูปไว้หน่อยนี่ฮะแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จ
เอ็มก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปตอนสักสิบโมงกว่า
แต่ทีนี้พอซื้อรถแล้วมันต้องมีขั้นตอนเรื่อง
เอกสารพรบส่งไปยังขนส่งอะไรพวกนี้ด้วยไงครับ
อ่าก็ทางอ่าร้านนะฮะหลังจากขายจักรยานยนต์เสร็จ
ก็ทำเอกสารส่งให้กับทางขนส่งทำพรบเพื่อขอแผ่นป้ายทะเบียนตามปกติอะไร
เดี๋ยวลูกค้าเขาก็จะนัดวันมารับวันไหนอย่างนี้นะฮะนายเอ็มก็เอารถไปก่อน
แล้วเมื่อวานนี้นายเอ็มมาซื้อวันอังคารนะ เมื่อวานวันพุธ
ตำรวจสืบสวนมาที่ร้านบอกว่าขอดูกล้องวงจรปิดหน่อย อ่า อืม
นี่รูปที่ถ่ายใช่ไหม นี่เห็นไหม ดูสีหน้าเขาก็
จะยิ้มดีหรือไม่ยิ้มดีเอ็มก็คงลังเล เอ๊ะเอาไงดีเราจะ
อันนี้วงจรปิดที่เจ้าหน้าที่มาขอดูเจ้าหน้าที่บอกว่าได้ข้อมูลมา
ขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้านหน่อยครับอ่าปรากฏว่าพอเปิดดูโอ้โห
นี่แหละ ผู้ต้องหาคดีก่อเหตุฆาตกรรมเศรษฐีนีนักปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่
ฆ่าแล้วยัดศพเขาใส่ตู้เย็นแล้วโบกปูนเอาไว้เลย เนี่ยฮะ ค่ะ
ที่ร้านเขาก็เพิ่งรู้ตอนนี้นะครับเจ้าของร้านขายรถจักรยานยนต์
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็เห็นเหตุการณ์ช่วงนั้นนะครับบอกว่าในเอ็มเนี่ย
ซื้อรถจักรยานยนต์ช่วงเช้าที่ร้านไม่ค่อยมีลูกค้า
ยังคุยกับเพื่อนเลยว่าลูกค้าคนนี้ดูท่าทางแปลก
คือสวมหมวกสะพายเป้ใบใหญ่ มาเลือกซื้อรถเหมือนกับรถที่แบบ
ต้องไปได้ไกลคือรถจักรยานยนต์ราคาที่ถูกกว่านี้ก็มี
ไม่ต้องหลายแสนบาทก็มีค่ะแต่คนนี้ดูเหมือนกับรถนี่มันอื้อหือ
สะพายเป้สวมหมวกเหมือนกับต้องการจะขี่จักรยานยนต์คันนี้
ไปให้ไกลที่สุดนี่นะฮะ
วันนั้นเห็นมันกำลังคล่อมรถกำลังจะออก
ผมเห็นตอนนั้นแต่ตอนนี้มานะผมไม่เห็น
เพื่อนทักบอกว่าออกนอกประเทศแล้วคันนี้
เราไม่รู้ว่าเขาซื้อสด เห็นพวกนี้บอกว่าซื้อสด
นี่ฮะ โอ้ตำรวจเขาก็แกะรอยจนได้ ค่ะ
ใช่ไล่แกะรอยไปเรื่อยตามเส้นทางการหลบหนีของในเอ็ม
ทีนี้ค่ะพอตำรวจรวบตัวในเอ็มได้แล้วเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปที่บ้านของในเอ็มไปคุยกับทางครอบครัวของในเอ็มที่จังหวัดลำปาง
คือคุณผู้ชมก็ถามมาว่าทีมข่าวไปบอกแม่เขาหรือเปล่า
แล้วเนี่ยพ่อรู้ไหมรู้สึกยังไงบ้างเป็นห่วงไหมอะไรแบบนี้นะคือไปที่
บ้านที่ลำปางเนี่ยบ้านปิดเงียบนะคะก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านเขาบ้านอยู่ใกล้ๆกันเพื่อนบ้านคนนี้อายุห้าสิบสองบอกว่าพ่อของในเอ็มเก็บตัวเงียบมาหลายวันแล้วตั้งแต่มีข่าวว่าลูกชายไปก่อเหตุนะคะวันนี้บ้านก็ปิดเงียบ ก็มีอาการเครียดทั้งพ่อทั้งแม่ของในเอ็มนะคะแล้วตัวพ่อเนี่ยบอกเลยว่าเครียดมากที่ลูกชายมาก่อเหตุแบบนี้

อยู่ที่เชียงใหม่ตอนที่ก่อนที่จะกลับบ้าน

ครับ สวนยายก็อยู่บ้านเนี่ยค่ะ

ก็เครียดเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไร คือทุกคนพยายามปิดอยู่
ก็ต้องให้คุณพ่อกับครอบครัวตัดสินใจกันนะนะ
เรื่องบอกไม่บอกบอกตอนไหนอะไรยังไงนะครับ

แต่นี่แหละฮะมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงอะนะ

ทีนี้ไปดูทางฝั่งของญาติของคุณวันนี้

นางสาวนีจิราเจริญยิ่ง

เศรษฐีนีนักปฏิบัติธรรมวัยห้าสิบกว่าเนี่ยนะครับ
พอทราบข่าวว่าจับในเอ็มได้แล้ว

เราได้ไปถามยังหลานชายนะ

บอกว่าตอนนี้ครอบครัวก็ดีใจสบายใจ

ส่วนจะมีใครถูกจับเพิ่มหรือไม่
อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจทำงานแล้วนะครับ
ขณะที่กรณีสาวธอมคนสนิท

หลานชายบอกว่าที่ผ่านมา
น้าก็คือคุณวันนี้เนี่ย

ก็เห็นแต่ในรูปทางไลน์ที่น้าเคยโชว์ให้ดูเท่านั้น

แต่ก็ดีใจที่จับคนร้ายได้แล้ว
ครับ ตอนนี้ทางครอบครัวรู้สึกยังไงบ้างครับพี่หมูมูครับตอนนี้
ยังไงก็ยังอยากรู้ว่าทั้งหมด
อันนี้ผมก็สำหรับส่วนตัวผมผมก็ยังรู้สึกว่า
อย่างน้อยก็ดีที่จับ ผู้ผู้ร้ายได้แล้ว

ยังไงก็ยังยังไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงเลย
อันนี้ผมยังไม่แน่ใจอยากจะให้ดูในรูปของคุณตำรวจ ก่อนมากกว่า
เพราะว่าเราก็ไปพูดพูดลอยก็ไม่ดี
อย่างสาวทอมเนี่ยทางทาง ทางทางครอบครัวพี่รู้จักเขาไหมเคยเห็นเขาไหมฮะ

ส่วนใหญ่สาวธอมนี่ก็คือเจอเจอเจอกันตามรูปถ่ายใช่ไหม
คือคุณน้าเคยเอารูปมาให้ดูเขาถ่ายในไลน์อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ

เท่ากับว่าณขณะนี้เนี่ยตำรวจต้องไปขยายผลต่อแล้ว ใช่ค่ะตำรวจขยายผลต้องเรียกคนไปส
เพิ่ม ถูกต้องคือต้นจะมีตัวตนไหม สาวธอมที่ถูกพาดพิงเธอจะบอกว่ายังไงบ้างเนี่ย
หรือคนสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของรถบีเอ็มอะ
เพราะว่าเอ็มนี่เขาทิ้งรถแล้วก็มีเพื่อนขับไปต่อ
ใช่คือตอนนี้ผู้สื่อข่าวรายงานมาเลยนะล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่คุมตัวน้องน้ำอะค่ะ
เพื่อนสาวคนสนิทของเอ็มแต่น้องน้ำบอกว่าเขาไม่ใช่แฟน
เขารู้จักกันเอ็มชวนไปเที่ยวที่เกาะเสม็ด
ก็เลยชวนเพื่อนไปอีกสองคนไปเกาะเสม็ดกับเอ็มไปกันสี่คนอะ
เนี่ยค่ะภาพล่าสุดเลย อ่าไม่ใช่แฟนถ้าตามน้องน้ำบอกกับ
น้องน้ำบอกว่าไม่ใช่แฟนเป็นเพื่อนเพื่อนคนสนิทเพื่อนสนิท
ไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจค่ะเพราะทางตำรวจสงสัยว่าน้องน้ำ
อาจจะมีส่วนรู้เห็นในบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเงินของผู้ตาย
เพราะว่าน้องน้ำคนนี้ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กใช่นั่งรถของผู้ตาย
ครับแล้วก็กินหรูอยู่สบายใช่เนี่ยนะคะก็เลยถูกเรียกไปสอบปากคำ
ครับก็คือยังไม่ได้เป็นผู้สงสัยต้องสงสัยอะไรนะ
คือเป็นการเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมครับส่วนอีกคนนึงที่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า
ก็ต้องสอบปากคำอืมเพราะว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ เป็นภาพผู้ชายคนนึง
นำทะเบียนรถบีเอ็มดับเบอร์ยูของผู้ตาย อืม
ไปทิ้งในห้องน้ำ แล้วก็หนีไปกรุงเทพ เออ ครับ
นี่ผู้ชายคนนี้ค่ะ คือกล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟเชียงใหม่
เห็นภาพของนายธีรยุทธ์เขื่อนจันทึกหรืออามอายุยี่สิบหกปีคนนี้นะคะ
ลูกศรชี้เนี่ยนะครับเขาเดินเข้าไปในห้องน้ำค่ะ
คือตอนนี้นี่หลังจากเอารถไปทิ้งแล้วใช่ไหมใช่อืม
คืออันนี้มันมีภาพต้องสงสัยว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมแปลก
เขาไปในสถานีรถไฟเชียงใหม่ยี่สิบแปดตุลาคมค่ะ
เขาไปซื้อตัวก่อนนะคะซื้อตัวจะมากรุงเทพ
แล้วเข้าไปในห้องน้ำหายไปสามนาทีแล้วก็ออกมา
ทิ้งไว้ในที่พักน้ำของชะโครก
ที่เป็นถังถัง ข้างหลังถังข้างหลังที่ก่อนที่จะกดน้ำอะ มันจะเปิดฝาขึ้นมาได้
เอาไปทิ้งเอาไว้ในนั้น เอาไปทิ้งเอาไว้ในนั้นแล้วก็ไปซื้อน้ำ
ร้านสะดวกซื้อในสถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วก็เดินขึ้นรถไฟไปเนี่ยค่ะ
ทะเบียนป้ายนี้อ่าพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำ
เป็นคนเจอป้ายทะเบียนค่ะในจิ่งลุงหลงอายุยี่สิบสี่ปี
เขาบอกว่ายี่สิบเก้าตุลาคมหกโมงเช้าไปทำความสะอาดห้องน้ำตามปกติ
มีคนไปใช้บริการแล้วไปบอกว่าห้องน้ำห้องนึงอะ
ดชะโครกแล้วน้ำไหลไม่หยุดเลยไม่รู้เสียหรือเปล่าไปดูหน่อย
ก็เลยไปดูเปิดฝาครอบชะโครกฝาครอบที่พักน้ำชะโครกอะนะนี่ไง
ป้ายทะเบียนไปอยู่ในนั้นเป็นแบบพับก่อนอะพับครึ่ง
ใส่ลงไปในนั้นก็เลยไปขัดคันโยกลูกลอยไม่ลอยน้ำก็เลยไหลไม่หยุด
จิ่งก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟตำรวจรถไฟก็เข้าไปตรวจสอบ
จิ่งบอกว่าไม่รู้หรอกว่าใครเอาป้ายทะเบียนรถพับครึ่งแล้วไปทิ้งเอาไว้แบบนี้
มารู้ข่าวว่าเป็นทะเบียนรถของผู้ตาย
ครับ แล้วก็แหย่ลงไปเนี่ยทางข้างหลังนะครับ มันแหย่ไปยังไงครับพี่วันนั้นพี่ไปเจอได้ยังไง แหย่ลงไป ผมเลยมา
ก็สงสัยอยู่ครับว่ามันเป็น ไอ้ป้ายทะเบียนหรือไม่ก็ขโมยมาอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าไม่ไม่ทราบข่าวว่ามันเป็นป้ายทะเบียนของไอ้นั้นผู้ตาย
ใช่ครับ เอาไปให้ตำรวจไม่แป๊บเดียวก็รู้ข่าวว่าเป็นของไอ้คนตายครับ
ตำรวจรถไฟก็ได้รับป้ายทะเบียนมาส่งให้ตำรวจภูทรภาคห้าตรวจสอบลายนิ้วมือ
แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดก็ต้องควบคุมตัวนายธิรยุทธ์คนนี้นะคะ
พาตัวนายธีรยุทธ์ไปจุดซ่อนแผ่นป้ายทะเบียนอีกหนึ่งแผ่น
เพราะว่าป้ายทะเบียนของรถของผู้ตายทั้งด้านหน้าด้านหลังมันหายไปทั้งสองอันเลย

ใช่เจออันหนึ่งก็คือไปอยู่ในที่พักน้ำของชะโครกใช่ไหมคะ
ก็เลยต้องพาไปหาว่าอีกอันนึงอีกแผ่นหนึ่งอยู่ไหน
นายธีรยุทธ์บอกว่าตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ก็แค่เป็นคนรับฝากรถจากในเอ็มที่เป็นผู้ต้องหาในคดี

คนนี้ค่ะแต่เขาบอกว่าที่เขาเอาทะเบียนรถไปทิ้งเพราะเขากลัวความผิด
กลัวว่าจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฆ่าการตายของแม่ชีอะค่ะ
ก็เลยเอาทะเบียนรถไปทิ้งเอารถไปจอดทิ้งไว้ในป่าในพื้นที่อำเภอสารพี
เอารถไปทิ้งก่อนถอดทะเบียนแล้วเอาไปทิ้งในห้องน้ำที่สถานีรถไฟเชียงใหม่
แล้วก็ตั้งใจจะขึ้นรถไฟเข้ากรุงเทพ
เนี่ยฮะจุดที่ไปจอดทิ้งเนี่ย คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยเป็นการจอดทิ้ง
แล้วก็มีลักษณะพยายามจะหา กิ่งไม้ต้นไม้มาบังบังแล้วประตูที่เปิดเนี่ย
เปิดหนีบทับต้นไม้ด้วยกิ่งไม้ที่มัน ยื่นเข้ามาคือแสดงว่ารีบมาก มันก็มีคำถามแน่นอนว่าใช่ค่ะ อืม
หน้าหลังอีก ใช่ค่ะแล้วก็ล็อกรถไว้หมดเลยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เปิดรถไม่ได้ต้องเอาไปอีกที่หนึ่ง
เพื่อตรวจหาร่องรอยหลักฐานต่างในรถ

ก็ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ไปบอกตำรวจคุณตำรวจครับ
นี่ รถของเนี่ยคันนี้เขามาฝากผมไว้เนี่ยผมไม่รู้เรื่องนะฮะ

เขาก็ต้องไปชี้แจงกับตำรวจต่อนะใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราได้ไปคุยกับเขานะครับท่านผู้ชมครับ
นายธิรยุทธ์เขื่อนจันทึกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยด้วยนะครับ
แต่ว่าเขาไม่สะดวกให้ข้อมูลนะแต่ให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์ได้
โดยบอกว่ารู้จักกับเอ็มเนี่ยมาสี่ปีกว่า
เอ็มเอารถมาฝากไว้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ใช่ค่ะตำรวจก็คาดว่าในเอ็มก่อเหตุ
ก็คือสิบตุลาคมช่วงเวลาสิบไม่เกินสิบเอ็ดประมาณเนี้ย
มียื่นแขนมามีนาฬิกาโผล่มาอะไรเนี่ยนะครับ
ซึ่งธีรยุทธ์บอกว่าเอ็มเอารถมาฝากสิบเจ็ดตุลาคม

จนกระทั่งมาเห็นข่าวเพราะว่าข่าวมันเพิ่งปรากฏเมื่อยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ก็เกิดความกลัวจึงตัดสินใจเอารถไปทิ้งที่ป่าริมถนน
แล้วเอาป้ายทะเบียนไปซ่อนไว้ในห้องน้ำของสถานีรถไฟเชียงใหม่
ยืนยันว่าเขาทำแบบนี้เพราะเขากลัวเขาตกใจ
เขาไม่มีส่วนรู้เห็นกับการฆ่าเศรษฐีนีนักปฏิบัติธรรมแต่อย่างใดทั้งสิ้น
ฟังดูนะครับ เหรอ รถนี่เราเอามาได้ยังไงอะน้อง ครับพี่เขามาฝากไว้อะครับ เหรอ ใครเป็นคนเอามาฝากไว้ครับ
ตอนนั้นเราไม่รู้ใช่ไหมว่ารถคันนี้เป็นรถที่ไปก่อคดีมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามารู้ตอนไหนอะ ยังไม่ทราบเลยครับ เอ่อวัน วันอาทิตย์นะครับ แล้วเราแล้วเราก็ขับไปทิ้งเหรอฮะ ครับ ตั้งแต่แรกเราไม่ไม่แจ้งตำรวจนะครับว่าเอาเนี่ยคือรถที่อยู่กับเรานะอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ตอนนั้นผมคิดอะไรไม่ออกนะครับ แต่ทีนี้มันก็ยังมีคำถามนอกจากเรื่องของรถกับป้ายทะเบียนใช่ไหม อ่า ใช่
ก็มีเรื่องของกุญแจรถ
แต่เขาปฏิเสธนะที่จะบอกว่ากุญแจรถหายไปไหน
อ้างว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้ว
แต่จากรายงานข่าวที่เราได้มาเนี่ย
นายธิรยุทธ์เอากุญแจไปทิ้งแม่น้ำเลยนะฮะ
แม่น้ำแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่นะ
แล้วก็ถูกตำรวจเนี่ยมานำตัวไปสอบปากคำ
ส่วนแม่ของนายธิรยุทธ์บอกว่าเคยเห็นลูกชายขับรถบีเอ็มสีขาวคันนี้มาที่บ้านเมื่อสัปดาห์ก่อน
แม่ก็ไม่ได้แปลกใจเพราะว่าลูกชายเนี่ยเปิดอู่ซ่อมรถมักมีรถของลูกค้ามาจอดเป็นปกติอยู่แล้ว
แต่พอมาเห็นข่าวว่าเป็นรถของคนตายที่เป็นข่าวดังก็ตกใจมาก แต่ไม่เชื่อว่าลูกจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วย

แต่ดูจากที่เขาบอกกับเราแล้วก็เขาอาจจะขี้ตกใจไปหน่อย

ใช่อยู่ระหว่างการขยายผลนะคะแน่นอนก็ได้
ตัวในเอ็มไว้แล้วคนหนึ่งก็รอการสอบปากคำจากในเอ็ม
ว่าในเอ็มจะให้ข้อมูลตำรวจว่ายังไงบ้าง